ทุกผู้ชมครับเมื่อคืนนี้พนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
ระทึกเลยนะฮะเพราะว่านั่งรถบัสรับส่งพนักงานของบริษัทออกไป

แล้วไปเจอด่านตรวจของตำรวจเขาก็เรียกตรวจ
แต่คนขับรถเนี่ยไม่หยุดให้ตรวจ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปดูนะฮะ
เข้าป่าไปแล้วพี่ป่าป่าอยู่ในป่าพี่อยู่ในป่า
นี่ฮะใช่ครับพี่เข้าป่าไปแล้วฮะ
หนีไปเลยครับตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะฮะ รถบัสรับส่งพนักงานคันนี้ครับ
หนีด่านตรวจของตำรวจนะครับ แล้วไปจอดอยู่ตรงนั้นแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไปเลย
แต่บนรถมีพนักงานนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือถนนบางนาตราดนะฮะแล้วหนีมาจนถึงซอยยี่สิบสี่แลนด์
อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เลี้ยวเข้าไปตรงเนี้ยมีชิ้นส่วนรถหลุดออกมาด้วยทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยไล่ยิงมาด้วยนะฮะ สุดท้ายคนขับก็จอดรถวิ่งหนีเข้าป่า
ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาสพบังบ่อบอกว่าตอนนั้นตั้งจุดตรวจป้องกันอาชญากรรมอยู่
บนถนนบางนาตราดกมยี่สิบเจ็ดช่องทางคู่ขนาน ประมาณสามทุ่มรถบัสคันนี้ มีคนขับเป็นผู้ชาย
อายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี ขับผ่านมาผ่านด่านก็เรียกให้หยุดตรวจค้น
แต่คนขับมีพิรุษไม่ยอมลงมาจากรถ บอกให้จอดรถเข้าข้างทาง
อาศัยจังหวะนั้นเร่งเครื่องขับหนี ตำรวจก็เลยขับรถไล่ตาม
หลังจากทิ้งรถแล้ววิ่งหนีเข้าป่าไปเนี่ยตำรวจก็หาทั้งคืนนะครับ
กู้ภัยเอาอุปกรณ์พวกไฟส่องสว่างมาช่วยตรวจค้นหายังไงก็หาไม่เจอ
ส่วนบนรถบัสคันนี้นะครับ ตำรวจก็ขึ้นไปตรวจค้นนะครับ
ถึงบางอ้อว่าทำไมถึงไม่ยอมลงมาให้ตรวจค้นถึงไม่หยุดให้ตรวจค้น
เจอยาบ้าสิบสองเม็ดนะฮะ พร้อมกับอุปกรณ์การเสพยาบ้า อยู่ที่คอนโซลหน้ารถ
นี่เป็นพนักงานขับรถรับส่งพนักงานนะ ของบริษัทเขา
ยาบ้าสิบสองเม็ดนะฮะ คนขับชื่อนายวัลลบทับแสงอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะออกหมายเรียก ให้มามอบตัวกับตำรวจ
จะติดต่อไปยังญาติให้พามามอบตัว หรือถ้าวันลบดูดูอยู่นะฮะรีบไปมอบตัวนะครับ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเส้นทางเมื่อคืนนี้นะครับเริ่มจากกล้องตัวแรก
นี่คือขับหนีนะฮะขับหนีแล้วไม่ยอมหยุดตรวจที่ด่าน
แล้วจะมีจักรยานยนต์สายตรวจเนี่ยขี่ไล่หลังไปติดติด
จากนั้นมีกล้องริมถนนบางนาตราดนะครับ
ตั้งแต่บางนาขาเข้ากม๒๖ไปถึงกม๒๔

ที่นายวัลลบขับมารถรับส่งพนักงาน
ตำรวจก็ยังไล่ล่าไปอย่างกระชั้นชิดนะครับ
บางจังหวะรถบัสเนี่ยพยายามขับขวางเลน
เพื่อจะกันไม่ให้ตำรวจแซงด้วย
โอ้โหดูสิเห็นแล้วก็น่ากลัว
ตำรวจก็ไล่ยิงไปนะแบบยิงยิงยางเพื่อจะสกัดนะฮะ
นี่ฮะคนขับก็ยังบดยางขับต่อด้วยนะ

เออดูสิฮะจนตรงนี้นะครับ
เลี้ยวเข้าซอยยี่สิบสี่แลนด์
มีชิ้นส่งชิ้นส่วนกันชนตัวถังอะไรหลุดร่วงลงมาด้วย

ไปต่อไม่ไหวแล้วเสียหลักปีนทางเท้า

นี่ฮะสุดท้ายต้องนี่จอดตรงนี้รถนี่โครงเคลงโครงเคลงนะครับ
จังหวะเนี้ย คนขับรถเปิดประตูวิ่งหนีไปแล้วเข้าป่าไปแล้วนะฮะ
ไวเหลือเกินจอดปุ๊บเปิดปั๊บ

ค่ะมืดมืดด้วยมองยากเลยทีเนี้ย
ดูสิระทึกเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทีแรกคิดว่ามาแค่คนเดียว
ท่านผู้ชมครับรถที่ขับแหกด่านมาตรงนี้เนี่ย
นี่บนรถนะฮะมีพนักงานอยู่เจ็ดคน

แถมยังมีตำรวจไล่ยิงมาอีก
ระทึกยิ่งกว่าเลยค่ะนี่เห็นไหมเขาบอกแล้วพวกเราจะได้ลงไหมเนี่ยโอ้ย

เตรียมปืนแล้ว

ลงลงกระโดดลง เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

สงสารคนในรถเลยค่ะคือไม่รู้อีโน่อีเหน่แล้วตำรวจก็ยิงยิงยิง

ระทึกไหมล่ะ ถ้าพี่อุ๋ย
โอ้โห หัวใจจะวาย

แล้วนะเห็นไหมโอ้โหวันนี้คุณเนติชาวไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
คุณผู้ชมครับระยะทางจากด่านตรวจ ที่นายวัลลบขับรถหลบหนีตำรวจมาเนี่ย
จนถึงจุดสุดท้ายเนี่ยสี่กิโลเมตรนะครับ
ตามกราฟิกหน้าจอแบบนี้เลยนะฮะ คือโดยรอบพื้นที่ก็เต็มไปด้วยเศษกระจก
เศษยางรถที่ตำรวจไล่ยิงสกัดนะครับ เศษชิ้นส่วนของรถบัสนะครับ
นี่เต็มถนนไปหมดโดยเฉพาะจุดสุดท้ายที่เลี้ยวซ้ายเข้ามา
ค่ะ นี่ฮะ ข้างข้างกับจุดที่รถบัสจอดเนี่ย
แล้วก็หนีตำรวจไป มันจะรอดได้เหรอ
เนี่ยนะมืดมืดอะ
อาจจะรอดได้แต่ก็ต้องโอ้โหมีแขนขาแหกันบ้างแหละ
นี่ไงเนติชาวลอดให้ดูเลย

เห็นไหมพี่มิ้น มันรอดได้จริง

โอ้โห กลับได้ไหมเนติชาว
นั่นน่ะสิงงแล้วนี่ทีนี้เอายังไงล่ะทีนี้

ทุกผู้ชมครับคุณเป้นะฮะเป็นคนที่ถ่ายคลิป
ตอนตำรวจไล่ล่าไว้ได้บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
เขาอยู่หน้าบ้านเห็นรถบัสคันหนึ่งขับผ่านมาด้วยความเร็ว
แล้วมีรถตำรวจไล่ตามติดคิดว่าเกิดเรื่องแน่
ตัดสินใจไปกับรุ่นพี่ฮะขี่รถช่วยตำรวจไล่ล่า
ตอนนั้นเห็นว่ารถบัสพยายามจะเบียดรถตำรวจให้ตกข้างทางด้วย
จนตำรวจต้องชักปืนขึ้นมายิงสกัด
ขณะเดียวกันครับพนักงานที่อยู่บนรถคันนั้น
หลังผ่านเหตุการณ์ระทึกเมื่อคืนนี้มาได้
วันนี้ไปที่สพบางบ่อนะฮะเจ้าของพื้นที่
ไปร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็อยากไปขอคำตอบจากทางตำรวจ
นี่เห็นไหมฮะ ที่เขาอยู่กันเมื่อคืนนี่ขวามือนี่
วันนี้เขามาหาตำรวจสพบังบ่อกันเขาอยากรู้ว่ายิงใส่รถทำไม
เขาเชื่อว่าตำรวจเนี่ยต้องรู้ว่าบนรถมีพนักงานอยู่
ไม่ได้มีคนขับคนเดียวหนึ่งในพนักงานบอกว่าตอนเจอด่าน
ได้ยินตำรวจบอกกับคนขับว่าจะขอตรวจปัสสาวะ
แต่คนขับบอกว่าขอไปส่งพนักงานก่อนได้ไหมตำรวจก็ไม่ยอม
บอกต้องตรวจตรงนี้ทันที ทำให้คนขับเนี่ยตัดสินใจขับรถหนี
ซึ่งก็แน่นอนตรวจตอนหลังเนี่ยพบว่ามียาบ้าสิบสองเม็ดในรถ
แต่เธอบอกเธอตกใจมากเพราะตอนที่ตำรวจไล่ล่าเนี่ย
มีการยิงสกัดกระสุนนี่ถึงขั้นกระเด็นไปโดนกระจกรถ
เกิดกระสุนมันทะลุตัวถังรถมาโดนพวกเธอจะทำยังไง
หรือเกิดรถคว่ำไปจะทำยังไง
เขาผ่าผ่าปุ๊บตำรวจยิงตามรอบนึงแล้ว
แล้วรถก็เลี้ยวเลี้ยวเสร็จจอดพวกเราลง
เออกระโดดลงเสร็จเขาก็ยิงอีกสองรอบ

ก็ ทางสพ บางบ่อนะฮะท่านภูมิกับ
หรือว่าทางตำรวจที่สมุทรปราการอาจต้องให้คำตอบเขาหน่อยนะ

ว่าเออแม่จากนี้ไปถ้าเจออย่างนี้อีกจะเอายังไง

เพราะเขาบอกเขามีกันอยู่เจ็ดคนอยู่บนรถอะ
คุณผู้ชมครับทางบริษัทเจ้าของรถบัสรับส่งพนักงานนะครับ
บอกว่ารถบัสคันเกิดเหตุรถ
เป็นรถที่บริษัทเนี่ยรับเหมารับส่งพนักงาน
กะที่ทำงานช่วงกลางคืน
ก็จะหมุนเวียนคนขับรถมาขับรับส่งพนักงานในแต่ละวัน
โดยเจ้าของรถบัสบอกว่ายังติดต่อคนขับไม่ได้เหมือนกัน
นายวัลลบทัพแสงวัยสี่สิบสี่ปี
นายวัลลบเนี่ยทำงานขับรถให้กับบริษัทมาแล้วหกปี
เท่าที่ผ่านมาก็ดูเป็นคนดีมีน้ำใจ

ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
เจอยาบ้าสิบสองเม็ดก็เลยไม่จอดไง ค่ะ

ถ้าไม่ยอมให้ให้ตรวจค้นให้ตรวจปัสสาวะแล้วขับรถหนีอย่างนี้เนี่ยวิธี

กลัวว่าแบบถ้าเกิดยิงยางไปแล้วรถเสียหลักขึ้นมาก็อันตรายอีก